ร้องได้ให้ล้าน
มันเจ็บเหลือเกินยับเยินเหลือทน
ต้องนอนกอดคน
ที่นอกใจเราทุกคืน
ขอบคุณค่ะ นี่สบาย

เรียบร้อยไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้า
เพลงนี้ก็แปดหมื่นบาทนะครับ
ดูจะเป็นเพลงที่ตั้งแต่แข่งขันกันมานี่
ดูจะผ่อนคลายที่สุด ในเพลงนี้
แล้วคุณมัดคุณมัดก็ร้องได้เป็นสไตล์ตัวเอง
จนเราลืมความเป็นพี่นางสิริพรไปเลย

ใช่อันนี้ก็คือใสหวาน

เรื่องเนื้อล่ะคะคุณม้าติดขัดตรงไหนไหมร้องไปแล้ว
ไม่นะคะเพราะเป็นเพลงที่ชอบมากที่สุด

แล้วก็สบายใจที่ได้ร้อง
ที่วันนี้ได้มาร้องเพลงนี้ในนี้ด้วยค่ะ ค่ะ

ถ้าร้องถูกต้องหมดทุกคำนะครับ
ก็จะไปสู่เพลงเป้าหมายในเพลงหน้าแล้ว
นะครับขอให้โชคดีนะครับสำหรับเพลงนี้

เพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณมัดร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท

ร้อง
ร้องได้ครับ
แม่ กองเชียร์นี่ต้องบอกว่าถึงเครื่องนะฮะ
ร้องได้แบบนี้รับเลยค่ะแปดหมื่น

ต้องถามคุณแมทนิดหนึ่งคุณแมทเนี่ยดูรายการของเรา
ใช่ค่ะ มาตลอดแล้วก็เคยเห็นคนอื่นเขาขึ้นไปร้อง
แล้วเวลาเขาร้องผิดร้องไม่ได้เนี่ยเรารู้สึกยังไง
แม่ไม่น่าร้องผิดนะเพลงง่ายแบบนี้อะไรอย่างนี้ไหม
เคยค่ะเคยเป็นเคยเป็นแบบว่าไม่น่าร้องผิดแต่พอเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว

โอ้โหทำไมเนื้อมันหายไปไหนวะ
เนื้อเนื้อมันหายอะแล้วแบบอยู่ดีๆแบบหนูต้องพยายาม
มันเหมือนกระบวนความทางความคิดมันแบบมันตีกันยังไงไม่รู้อะค่ะพี่แบบ ต้อง ค่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่หายไอ้นี่ก็จะดึงกลับไอ้นี่หายไอ้นี่ก็จะดึงกลับ
ทำไมร้องผิดเพลงง่ายจะตายผมก็เคยดูเคยเคยอย่างนี้
แต่พอมันยืนจริงมันคนละเรื่องกันนะครับคุณผู้ชม
ความกดดันอะไรต่างแล้วบางคน เขาไม่ใช่นักร้องด้วยคุณ
บางคนเป็นป้าเป็นเด็กสาวที่ไม่เคยขึ้นเวทีเลยก็มี
บางคนไม่เคยร้องเพลงเลยก็มีนะครับมาหัดท่องเนื้อเอาเพื่อจะมาออกรายการของเรา

อยากได้เงินนะคะต้องฝึกมา ค่ะ อยากได้เงิน
แล้ววันนี้คุณมัดได้มาถึงตรงนี้แล้วเคยคิดไหมครับ
ตอนแรกกะว่าจะได้ถึงแสนไหม ตั้งไว้ แสนไหม ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยคิดเลยว่าจะเข้ามาถึงจะผ่านเพลงแปดหมื่น
ด้วยซ้ำหนูคิดว่าแม่เราได้พอใช้หนี้ก็โอเคแล้วเนาะเราก็ถึงฝันเราแล้วนะ
แต่ว่าคุณยายนี่ก็เชียร์ออกรถมากนะฮะนะคุณยายตื่นเต้นเหรอคะคุณยาย ก็ตื่นเต้นเป็นคนที่ชอบมากเป็นคนที่เชียร์ให้มาอย่างเดียวเลย
ถ้าคุณยายตื่นเต้นแล้วไม่ฝากบอกลูกเขยให้ตื่นเต้นสักนิดเหรอคะลูกเขยนิ่งมาก
ดูเป็นคนนิ่ง นะ ค่ะ คุณบอลภรรยาร้องเพลงเพราะไหมคะ แล้วทำไมคุณบอลนิ่ง พ่อครับ
ไม่เชียร์เลยคุณบอล เชียร์ในใจ
เป็นคนนิ่งเงียบนะลูกคนเล็กหลับไปแล้ว
คุณแม่ครับตอนนี้มีเงินใช้หนี้แล้ว
มีเงินใช้จ่ายแล้วมีเงินเก็บแล้วขาดอะไรอีกฮะ
ก็อยากมีเงินเพื่อส่งงวดรถอีกค่ะ
เป็นเงินทุนเก็บไว้สำรองค่ะ ค่ะในยามเจ็บป่วย ใช่
เห็นบอกคุณยายก็มีโรคประจำตัวด้วยเหรอคะ?
ก็ความดันจะเป็นความดันต่ำไม่ได้สูงเหมือนคนอื่น
ใช่วูบได้ตลอด เวลา แล้วก็เป็น โรคขาดน้ำตาลเพราะไม่ค่อยชอบกินข้าว
คุณยายนี่นอกจากจะมีโรคประจำตัวที่เป็นเรื่องความดัน
แล้วก็ขาดน้ำตาลแล้วเห็นบอกครั้งหนึ่งเคยประสบอุบัติเหตุ

ก็จะไปส่งของเพราะคุณยายทำธุรกิจขายตรงด้วย
จะไปส่งของให้เขา ก็พอดีออกจากบ้านยังไม่ถึง ร้อยเมตรเลยมั้ง ครับ
เด็กมันก็วิ่งตัดหน้าแล้วก็มีมอไซค์ออกหน้าอีกคันหนึ่ง
เขาก็บอกเด็กตัดหน้าพอบอกพอเขาเบรกเราก็เบรกตามตูดเขามันก็เลยล้ม
พอล้มลงไปปุ๊บลุกขึ้นมาได้ไม่ได้ได้ดูตัวเองเลยว่าตัวเองเจ็บ
แต่ขึ้นมาด่าคนคันหน้าก่อน เออพอมารู้ตัวอะลุกไม่ขึ้นแล้ว ค่ะ
แล้วที่ลุกไม่ขึ้นนั่นเป็นอะไรบ้างคะคุณยาย
แขนแขนหัก แขนหัก แขนหักเลยนานหรือยังครับคุณแม่
เมื่อวันที่สามสิงหา ใช่ค่ะ ปีที่แล้ว ใช่
พอหมอนัดเสร็จหายจากตรงนั้นมาเจอโควิดก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเลย
อาการที่แขนล่ะคะคุณยายนะตอนนี้เป็นไงบ้าง?
ก็ยกยกได้แค่นี้ยกขึ้นสูงไม่ได้ ค่ะ

หักตรงหัวไหล่เลย ใช่หักแบบหักละเอียดเลยแตกเป็น เฉียงๆเลยอะ หัวไหล่หัก
เห็นบอกว่าเป็นคนตัดสินใจหักหลบเพื่อไม่อยากจะชนเด็ก
ใช่ไม่อยากจะชนด้วยไม่อยากจะให้เนี่ย

หักหลบมันก็ไม่ได้ว่าแรงแต่ว่าโดยที่เราอายุเยอะแล้ว

ปกติแต่ว่ายกของหนักไม่ได้ยกยกให้สูงไม่ได้

ก็ อยากบอกค่ะอยากว่าอยากบอกแกว่ารักแกรักรักแม่มากนะคะ
เพราะว่าก็ตั้งแต่จำความได้คุณแม่เป็นคนที่รับภาระ มากค่ะ
รับภาระทั้งด้วยที่ เกิดจาก ภาระในครอบครัวแล้วก็จากบุคคลอื่น
แม่เป็นคนที่ไม่ค่อยว่าไม่เคยด่าใคร
ไม่เคยว่าให้ร้ายอะไรใครค่ะก็คือผ่านแล้วผ่านเลย

คือคุณแม่เลี้ยงหนูกับน้องดีที่สุดอะค่ะ
คือทำทุกอย่างที่ได้เงินมา
ไม่ว่าตัวเองจะเหนื่อยจะหนักหนาแค่ไหนคุณแม่ก็สู้
เพราะว่าเราเป็นคนจนที่ไม่มีคุณแม่ไม่มีทรัพย์สมบัติใด
มีเพียงสองมือสองเท้ามาทำงานแค่นั้น
คุณแม่ก็เลยสอนว่าเราไม่มีอะไรเลย
แต่แม่ก็จะทำให้เราเก่ง
เรียนจบมีทุกอย่างเหมือนคนอื่นได้ตามที่คนอื่นเขาดูถูกไว้

และสิ่งหนึ่งที่คุณมัดกำลังจะมีนะคะ
นั่นคือเงินตามเป้าหนึ่งแสนบาทในเพลงที่กำลังจะถึงนี้นะคะ
หาที่ไหนไม่ได้ก็มาที่เรานี่แหละครับ
เรายินดีมอบให้เลยเพียงแต่ร้องเพลงให้ถูกต้องเท่านั้นเอง
และในที่สุดก็มาถึงเพลงเป้าหมายนะครับ
เพลงที่หก ค่ะ มูลค่าหนึ่งแสนบาท
พร้อมกับตัวช่วยยังลอยนวลอยู่อีกสองแผ่นป้าย
มาครับอินโทรเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาทมาเลยครับ

เป็นเพลงเรียกว่าวัยรุ่นจ๋าเลยนะฮะเพลงนี้ อัลบั้มแรก

เคยร้องค่ะก็คือไป ตามงานเลี้ยงร้องร้องอยู่แต่ว่ามันจะ ค่ะ
ก็มีความที่คิดว่าบางคำอาจจะผิด
ค่ะเพราะด้วยความมันเป็นคำมันมีท่อนแรปด้วย

ก็เป็นลักษณะของเพลงที่น่าเป็นห่วงอยู่ทีเดียว

คือถ้าเป็นเพลงลูกทุ่งทั่วไปก็เนื้อก็ชัดเจนอยู่แล้ว

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หกนะครับ

คุณมัดครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

ยังมีข้ามเพลงนี้ไปเลยและได้ร้องเพลงเก่งของตัวเอง

เพราะฉะนั้นจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เมื่อความกดดันมาถึงจุดนี้นะฮะ

ถูกต้องแล้วนะฮะผ่อนคลายมันออกไปใช้หรือไม่ใช้เนี่ยมันถึงจุดนี้ผมว่ามันไม่มีผลอะไรกับคุณมัดหรอก
มันใช้ยิ่งดีเผื่อมันโดนขึ้นมา
เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีนะครับเลือกไปแล้วคือแผ่นที่๓
เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองแผ่นที่สี่ ห้าและหกนะครับ
คุณมัดครับแผ่นไหนครับ

สามีเชียร์หนึ่งคุณยายเชียร์อะไรคะเมื่อกี้สอง

ตัวช่วยแผ่นที่สองก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำครับ

ถ้าไม่พอ เลือกได้อีกเปิดได้อีกนะครับร้องผิดได้หนึ่งคำก็ยังช่วยอยู่ก็ยังใช้ได้อยู่

หนึ่งแผ่นนะครับคุณบัตรจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช่

ไม่ใช้นะครับ
นี่เป็นอีกรอบนึงแล้วนะคะที่ เลือกใช้แล้วไม่เป็นผลเท่าที่ควรแล้วตัดสินใจไม่ใช้นะคะ
นี่คือหนังม้วนที่สองนะของคุณมัดเลยเหมือนฉายซ้ำเลยเพียงแต่ว่าเปลี่ยนรอบเปลี่ยนเงินและเปลี่ยนเพลงเท่านั้นเอง
ครับเอาละครับมีสติตั้งสติให้ดีนะครับคุณมัด ขอให้โชคดีนะครับ
เพลงที่หกครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หก เพลง มาครับ
เช็คเรตติงตริงตริงติงตริงตริงติงตริงตริงติงเช็คเรตติงตริงตริงติงตริงตริงติงตริงตริง
เช็คเรตติ้งตะริงตะริงติงตะริงตะริงติงตะริงตะริงติง เฮ้ กระโปรงฉันเน้นสั้นสั้นถ้าเสื้อฉันเน้นเซ็กซี่

นะโทษที่ทับภาพบางไป
เป็นสไตล์เป็นดีไซน์เป็นเทรนด์ด้วยนะ

ก็มีแต่เธอนี่นะชอบกัดชอบแท้ชอบว่า

เดินกันไปวนไปเป็นอะไรมากไหมล่ะนี่
จะมาอะไรกันมากมายเข้าอกเข้าใจกันบ้างสิ
เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉย

เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ย
เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะเช็คเรตติ้งนะสิ

แต่เชื่อสิไม่มีอะไร

เธอกรุณาได้โปรดทำใจ เช็คเรตติ้งตริงตริงติงตริงตริง
เช็คเรตติ้งตริงตริงติงตริงตริง
ติงตริงตริงติงเช็คเรตติ้งตริงตริงติงตริงตริงติง
ตริงตริงติงเช็คเรตติงตริงตริงติงตริงตริงติงตริงตริงติง